เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
พี่นี้ไม่มีเงินทอง
มารองรับความลำบาก

แบบนี้เลยคุณผู้ชม

มีสกูลพิเศษค่ะที่จะเล่าเรื่องของลูกทุ่งสู้ชีวิตหลายคน
เขาถ่ายทอดประสบการณ์ของเขาที่เคยแบบว่าใช้แรงงานมาก่อน

แล้วก็มาแต่งเป็นบทเพลงเพราะเยอะแยะมากมายค่ะ
แล้วเพลงเหล่านั้นก็ให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องคนใช้แรงงานเช่นเดียวกัน
จะมีใครกันบ้างนะคะไปชมสกูลพิเศษกันเลยค่ะ
และเมื่อพูดถึงเจ้าพ่อเพลงขวัญใจคนใช้แรงงาน

และพูดถึงเป็นใครไปไม่ได้ค่ะ
นอกจากพี่ไมค์พี่รมพรนั่นเอง
เพราะเพลงส่วนใหญ่ของพี่ไมค์ไม่ว่าจะเป็นละครชีวิต
เดี๋ยวมันก็ดีและอย่าใจคนจน

เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
พี่นี้ไม่มีเงินทอง
มารองรับความลำบาก
โดยเฉพาะเพลงนี้แหละค่ะยาใจคนจน
เพลงนี้พี่คนใช้แรงงานเขามักจะร้องติดปาก
แล้วก็เป็นเพลงฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง
ซึ่งคนใช้แรงงานต่างมักพูดเป็นเสียงเดียวกัน
ว่าเนื้อหามันโดนจิตโดนใจ

เพราะว่ากว่าจะมาเป็นไม้พิรมพร

พี่ไมค์เองก็ผ่านมาหมดแล้วกับอาชีพคนใช้แรงงาน

พนักงานนวดในห้องน้ำก็ทำมาแล้ว
แบบนี้จะไม่ให้เข้าใจหัวอกคนใช้แรงงาน
เป็นอย่างดีได้ยังไงล่ะคะ
ซึ่งแต่ละอาชีพค่ะพี่ไมค์เคยให้สัมภาษณ์นะคะ
ล้วนเป็นบทเรียนเป็นครู
สอนให้เขานั้นมีประสบการณ์ในการดำเนินชีวิต
มีความอดทนความขยัน

ให้มีความหมั่นเพียนประหยัดเพื่ออนาคตค่ะ
อีกหนึ่งหนุ่มที่หลายคนยกให้เพลงของเขา
เป็นเพลงของขวัญใจคนใช้แรงงานเช่นกัน
สำหรับนักร้องหนุ่มน้ำมนต์คนเมืองชายภูมิ

ก็เพราะว่าชีวิตเขากว่าจะเดินทางมาเป็นศิลปินในวันนี้

อาชีพถูกใช้แรงงานมาแล้วมากมายนับไม่ถ้วนค่ะ

ร่วมทำงานก่อสร้างแบกปูนแบกอิดกับคุณพ่อ
หรือจะทำไร่ทำนาผ่านมือเบียมาหมดแล้วทั้งนั้นค่ะ
ก็เลยเข้าอกเข้าใจคนใช้แรงงานเป็นอย่างดี
กลั่นกรองความรู้สึกเหล่านั้นมาเป็นบทเพลง
โดนใจแฟนเพลงคนสู้ชีวิตค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเพลงไร้อ้อยวิทยา
ซึ่งนี่ก็เป็นเพลงเปิดตัวในอัลบั้มแรกในชีวิตของเขา
ที่มียอดวิวถล่มทลายค่ะ
และล่าสุดก็ได้ถ่ายทอดความรู้สึกสู้ชีวิต
เพลงใหม่ล่าสุดเสาหลักของบ้านแรงงานของนาย
โดนใจแฟนเพลงสู้ชีวิตเป็นอย่างมาก
เพราะว่าตอนนี้มียอดวิวสูงถึงสิบแปดล้านวิวแล้วล่ะค่ะ
จะไม่ให้ถ่ายทอดเนื้อหาโดนใจได้อย่างไร
เพราะว่าเจ้าตัวนั้นก็เป็นหัวหน้าครอบครัว

แต่ในอีกบทบาทก็เป็นลูกจ้างของเจ้านายเช่นเดียวกันค่ะ
นักร้องลูกทุ่งสาวก็มีมาฝากกันนะคะ
เพลงของเขาเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าคนใช้แรงงาน
โดยเฉพาะสาวฉันธนาหรือว่าสาวโรงงาน
และคนแรกที่หลายคนจะนึกถึงเป็นใครไปไม่ได้
ถ้าไม่ใช่สาวดอกย่าตายอรไทยค่ะ
เพราะกว่าที่พี่ตายนั้นจะเดินทางมาเป็น

พี่ตายเองก็เคยสู้ชีวิตเป็นสาวโรงงานมาก่อน
เรียกได้ว่าปากกัดตีนถีบอีกหนึ่งคนเหมือนกันค่ะ
จากความที่เป็นพี่สาวคนโตมีพี่น้องอีกสามคน
คุณพ่อคุณแม่แยกทางกัน
ทำให้เธอนั้นดิ้นรนหางานทำ

ตั้งแต่อายุเพียงแค่ สิบเอ็ด ปีเท่านั้นค่ะ
เธอนั้นจะถ่ายทอดความรู้สึกของสาวโรงงาน
อย่างเข้าอกเข้าใจถึงความรู้สึกเป็นอย่างดี
โดยเฉพาะบทเพลงที่มีชื่อว่าแรงงานของความรัก

เพราะว่ามีคนกดเข้ามาฟังอย่างถล่มทลายค่ะ
เช่นเดียวกับเพลงลูกจ้างเขาสาวโรงงาน
ของลูกทุ่งสาวตั๊กกะแตนชนระดา
เพลงนี้ก็เป็นที่ถูกอกถูกใจสาวโรงงานเป็นอย่างมากค่ะ

จากลูกสาวชาวนามาเป็นลูกจ้างเขา
เพื่อนรักก็คือความเหงาเพื่อนแท้คือใจสู้

ลำบากเหลือเกินใครบ้างจะรู้
ดาวที่มองอยู่สมมุติเป็นสายตาคนห่วงใย
ท่อนนี้แหละค่ะเป็นท่อนที่เข้าอกเข้าใจความรู้สึก
ของสาวที่ต้องจากบ้านมาเข้าเมืองกรุง
เพื่อหาเงินช่วยเหลือครอบครัวได้เป็นอย่างดีค่ะ
ซึ่งทุกครั้งที่เธอไปแสดงคอนเสิร์ตที่ไหน
ก็มักจะถูกขอให้ร้องเพลงนี้ตลอด
โดยเคยมีแฟนเพลงที่เป็นสาวโรงงานคนนึงค่ะ
เขียนจดหมายมาบอกสาวตั๊กกะแตนหน้าเวที
ว่าเพลงนี้คือเพลงแห่งแรงผลักดัน
ในเวลาที่เขาเหนื่อยแล้วก็ท้อ
ทำให้เขานั้นฟังแล้วมีกำลังใจ
มีแรงในการทำงานสู้เพื่อครอบครัวต่อไปค่ะ
แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสาวตั๊กกะแตน
ยังมีบทเพลงที่เป็นแรงใจให้คนใช้แรงงานอีกมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นถนนค้นฝันและหัวใจหลังดวงจันทร์ค่ะ
แต่ละคนสู้ชีวิตมากกว่าจะมีวันนี้นะคะ
แล้วก็ขอบคุณศิลปินจากหัวใจจริงค่ะ
มอบเพลงแบบนี้เป็นกำลังใจให้พวกเราเช่นเดียวกันค่ะ